มาต่อกันที่เรื่องของแฉนะคะเป็นการแฉของสื่อท้องถิ่นของเยอรมนีค่ะเปิดเผยเอกสารลับซึ่งมีจำนวนมากกว่า สิบเอ็ด ล้านฉบับ เอกสารกลุ่มนี้นะคะเป็นเอกสารของบริษัทแห่งหนึ่งทางการเงินนะคะในประเทศปานามาซึ่งเป็นผู้ที่ช่วยเหลือลูกค้า ลูกค้าก็คือเศรษฐีในโลกใบนี้นะคะนับแสนคนรวมทั้งนักการเมืองของประ
ในประเทศปานามา และได้ส่งมอบสำเนาเอกสารเหล่านี้ให้กับองค์กรสื่อใน เจ็ดสิบแปด ประเทศทั่วโลก
ช่วยเหลือลูกค้ากว่า สองแสน คน รวมไปถึงอดีตผู้นำของประเทศต่างๆ เจ็ดสิบสอง คน เจ็ดสิบสอง คน
ในการฟอกเงินและซุกซ่อนทรัพย์สิน โดยที่บริษัทนี้ไม่เคยต้องคดีใดๆเลยนะคะ
ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา โดยผู้นำที่มีรายชื่ออยู่ในเอกสารเหล่านี้นะคะ
นอกจากนี้เอกสารยังเปิดเผยเครือข่ายต้องสงสัยฟอกเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ
บริหารงานโดยธนาคารรอสซิยาในรัสเซียค่ะที่มีการโยกย้ายเงินผ่านบริษัทต่างประเทศหลายแห่ง
และสองแห่งในนี้เป็นของนายเซอร์เกย์โรดูกินนะคะเป็นเพื่อนสนิทของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย
รวมถึงเป็นพ่อทูลหัวของมาเรียลูกสาวของประธานาธิบดีปูตินด้วยค่ะ
เอกสารต่างๆ ยังระบุด้วยนะคะว่านายซิกมุนตูกุลล็อกสันค่ะ ซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีไอซ์แลนด์
ซุกซ่อนเงินลงทุนหลายล้านดอลลาร์สหรัฐของธนาคารไอซ์แลนด์
ในบริษัทนอกประเทศหลายแห่ง
ขณะที่ตัวเขาเองและภรรยานะคะได้ซื้อบริษัทต่างชาติ
ที่ไม่เปิดเผยทรัพย์สินไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ก่อนที่จะขายหุ้นครึ่งหนึ่งให้กับภรรยาในราคาเพียงหนึ่งดอลลาร์สหรัฐค่ะ
เอกสารเหล่านี้เป็นข้อมูลทางธุรกิจของมอสแซกฟอนเซกานะคะแบบวันต่อวันตลอดช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ถือว่าเป็นการเปิดโปรงความลับทางการเมืองครั้งใหญ่อีกครั้ง
นับตั้งแต่เหตุการณ์วิกิลีกส์นะคะที่เปิดโปงเอกสารลับของรัฐบาลสหรัฐกว่า